เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่สวนผักผลไม้แม่ติ๋วหมู่สามตำบลเทพนิมิตรอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชร
โดยมีคุณนพดลกระดาษทองเป็นเจ้าของสวนส่วนพืชหลักของที่นี่ก็คือมะนาวนั่นเอง
ต้องเท้าความนิดนึงครับว่าเมื่อก่อนพื้นที่นี้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ไร่แล้วที่บ้านเรานั้นทำส้มเขียวหวานทำแบบเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยทำจนตัวเองป่วย
แล้วทีนี้ปี ห้าสี่ ที่ว่าน้ำท่วมหนักที่บ้านก็ประสบปัญหา ก็เลยต้องเปลี่ยนจากส้มเป็นมะนาว

มะนาวที่ปลูกนะได้นำพันธุ์มาจากสวนของคุณอา
ที่ปลูกมะนาวพันแป้นพิจิตรอยู่ก่อนแล้ว
แถมคุณนพดลยังได้ไปเพิ่มเติมความรู้
ด้วยการไปอบรมการปรับเปลี่ยนวิถีเกษตร
การทำสารชีวภาพชีวพันธุ์
และการเพาะพันธุ์มะนาวแบบธรรมชาติ
ไร้สารเคมีอีกด้วย
ได้ไปอบรมได้เรียนรู้ในเรื่องของสารชีวภาพชีวพันธุ์

ยังไม่พอคุณนพดลยังได้เข้าร่วม
แต่เอ๊ะลองเล่าให้เกษตรกรท่านอื่นฟังได้ไหมครับ

สินค้าของเราเนี่ยแต่ละปีมันมีอะไรยังไงบ้าง
และที่สำคัญมันสามารถรู้ได้เลยว่าช่วงเดือนไหน

คุณนพดลเขายังปลูกพืชผักต่าง
ไม่ว่าจะเป็นมะละกอพริกมะม่วงน้อยนา

เพื่อลดต้นทุนค่าอาหารอีกด้วย
ถือว่ามีการบริหารจัดการน้ำอย่างคุ้มค่า
ปลูกป่าในพื้นที่การเกษตรได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน
นอกจากนี้ทางสวนยังมีคุณศักดิเดชแก้ววิเศษ

เข้ามาส่งเสริมและให้ความรู้เพิ่มเติมด้านต่าง
เช่นการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน
การผลิตฮอร์โมนชีวภาพและสารไล่แมลง
ทำให้สวนแห่งนี้ลดต้นทุนการปลูกมะนาวลงไปได้อีกมากโข
จึงส่งผลให้มะนาวของคุณนพดลที่ออกมามีเท่าไหร่ก็ขายหมด
ทำให้มีรายได้ต่อเนื่องและมั่นคง
ว้าวที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ